สำหรับภารกิจในการตามหาสิบสามชีวิต
ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย

เดี๋ยวเราจะมีภาพล่าสุดจากหน่วยซิล
ที่เขาถ่ายมาให้ดูถ่ายมาให้เห็นเลยว่า

น้ำมันแรงจริงน้ำมันลึกน้ำมันเยอะจริงนะครับ
คือเมื่อวานนี้ตอนที่เราได้ทราบข่าวว่าทางการไฟฟ้า
เขาก็ลากสายไปจากปากถ้ำเนี่ยไปถึงสามแยก
ซ้ายขวาตรงเป็นจุดน้ำท่วมแล้วเจอรองเท้าของเด็กกับโค้ชอะ
จนตั้งเครื่องสูบน้ำได้นะแล้วก็ไล่สูบน้ำออก
เพื่อไม่ให้มันออกจากโถงต่างแล้วเดี๋ยวหน่วยซิลเนี่ยบอกว่า
ขอสักแค่อกลดลงมาแค่อกเนี่ยเดี๋ยวเดินลุยไปถึงพัทยาบีช
ที่เป็นจุดที่คาดว่าเด็กกับโค้ชจะอยู่ได้เลย
ปรากฏว่าข้อมูลจากกองทัพเรือบอกว่า
พอเที่ยงคืนเท่านั้นแหละครับเมื่อคืนนี้
ปริมาณน้ำในถ้ำสูงขึ้นอย่างฉับพลัน

ใช่ค่ะ ห้า ชั่วโมงเนี่ยคือตกไม่หยุดเลยนะคะ
ใช่ทำให้ปิดช่องทางไม่สามารถเข้าไปที่โถงสามได้เลยนะครับ
ระดับน้ำเนี่ยมาเยอะมากมาจนถึงปากถ้ำ
คือจากเมื่อวานยังเห็นโถงหนึ่งโถงสองโถงสามนะ
ทำให้เรามีความหวังแต่ความหวังเหมือนกับว่าพังทลายลงเลยนะคะ

พอเที่ยงคืนมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ฝนตกน้ำมาท่วมจนถึงปากทางนะครับ
ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ
ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวสายทหารนะครับ
ได้เปิดเผยเรื่องศึกสู้น้ำนะครับ
โดยบอกว่าหน่วยโดยบอกว่าหน่วยซิลทัพเรือได้เผยระดับน้ำในถ้ำหลวง
ได้เปิดเผยคลิปบอกว่าเนี่ยเป็นภาพศึกสู้น้ำของหน่วยซิล
ที่เปิดเผยระดับน้ำในถ้ำหลวงที่สูงจนมิดรูในถ้ำ เข้าไปลึกมาก
ลึกจนที่คือน้ำมาถึงปากถ้ำจนลึกไปถึงโถงสาม
หน่วยซิลเขาไม่สามารถเดินลุยอะไรไปได้แล้ว
แล้วก็ยังได้โพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่าจุดสุดท้าย
หน่วยซิลทัพเรือถ่ายมาให้ดูกันชัด
ว่าจุดสุดท้ายที่ซิลไปถึงแล้วทำไมถึงมุดเข้าไปต่อไม่ได้แล้ว
เพราะน้ำปิดทางเดินแบบมิดเพดาน
คุณวาสนานาน่วมยังบอกว่าหน่วยซิลได้ถ่ายการไหลของน้ำในถ้ำ
ทั้งเร็วแรงและเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
กลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้ถ้ำหลวงเต็มไปด้วยน้ำและปิดทางเข้าโถงภายใน
ในบางจุดน้ำสูงจนมุดเข้าไปต่อไม่ได้
น้ำปิดทางเดินแบบมิดเพดานโพสต์เอาไว้ เมื่อ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สี่สิบเก้านาทีที่ผ่านมา ค่ะ
มันก็ตอบโจทย์ถึงจอเล็กที่ท่านดูอยู่เนี่ย
เขาทำอะไรไม่ได้สูบก็ไม่รู้จะสูบยังไงแล้ว
น้ำ ในถ้ำเนี่ยต้อง ไปเจาะบาดาล เพิ่มอะ ชุดของเราจะเป็น ชุด สุดท้ายนะครับที่ เดิน
คือต้องไปหาทางอื่นให้มันช่วยระบายออกมาค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังคลิปเสียงจากหน่วยซิล
ที่เขาเปิดเผยเรื่องของน้ำในถ้ำให้ดูนะครับ
บริเวณปากถ้ำสักไม่เกินสองร้อยเมตรเราก็จะไปต่อไม่ได้แล้ว
นะครับเนื่องจากว่า น้ำปิด ปิดช่องทางหมดแล้วนะครับ ครับกี่นาทีเมื่อกี้มาถึงนี่แล้ว ครับ สามนาที
จากจุดที่เริ่มล้นจากบ่อเมื่อสักครู่มาครับใช้เวลาสามนาที

ชุดของเราจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับที่เดิน ตามน้ำไปนะครับ

มืดมากการทำงานก็ยากลำบาก

บางคนบอกว่าในถ้ำน่าจะเป็นแอ่งน้ำนิ่ง
ไม่ได้เชี่ยวกรากแบบนี้แต่ไม่เลยนะคะ

เขาถ่ายเอามาให้เราดูเนี่ยค่ะครับ
แต่ผมเชื่อนะไม่ว่าน้ำจะลึก

ใช่ แต่ว่าน้ำมันไหลเร็วแล้วก็แรงมาก
คือเปรียบเสมือนหนึ่งแม่น้ำย่อมเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมส่งข้อความมาบอกเยอะนะฮะ
ที่เรากำลังให้ท่านชมอีกช่องทางหนึ่งเนี่ย
หลายคนบอกว่านี่คือสิบสามคนที่ไม่รู้จัก
นี่คือคนแปลกหน้าที่อยากเห็นหน้าที่สุด

อยากเห็นหน้าเหลือเกินตอนนี้นะ